มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะฮะ
คือคนไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับเกี่ยวกับความเชื่อใช่นะ
เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเคารพบูชาสารต่าง
ค่ะโดยเฉพาะตามถนนหนทางนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านแถวสัตหีบชนบุรี เรียกกันว่าสารเจ้าพ่อแขก
หรือสารเจ้าพ่อเขาโค้ง รูปของชายคนนี้ที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าพ่อแขกเนี่ย
คดีฆ่าชิงทรัพย์ ทหารอากาศชาวอเมริกันสมัยนั้นทหารอากาศ
ยกทัพมาอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบเยอะค่ะนะ
ปีก่อนผู้ชายในภาพนะครับก็คือนายสมศักดิ์หรือแขกขวัญแก้ว
อายุยี่สิบแปดปีก่อคดีเอาไว้นะครับฆ่าชิงทรัพย์ทหารอากาศชาวอเมริกัน
แล้วก็ถูกนำมายิงเป้าประหารชีวิตตรงแถวเนี้ย นะครับ อืม
หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เอาตรงจุดที่เป็นแดนประหารของนายสมศักดิ์
ขวัญแก้วหรือว่าในแขกเนี่ยตั้งเป็นศาลขึ้นมาเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาเจอความเฮียนต่างทำให้ต้องตั้งเป็นศาล
เพื่อเชิญดวงวิญญาณให้มาสิงสถิตอยู่ตรงนี้
แล้วก็กลายเป็นที่เคารพกราบไหว้ของผู้คนเรื่อยมา
ขนานนามว่าสารเจ้าพ่อแขกหรือสารเจ้าพ่อเขาโค้ง
ค่ะดังนั้นใครขับรถผ่านศาลนี้คนในพื้นที่เขาก็จะรู้เขาก็จะบีบแตร
ถูกต้อง สี่สิบแปด ปี ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
บริเวณถนนตรงนี้เป็นช่วงโค้งริมถนนสุขุมวิทย์สายสามกมที่แปด
ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี จะขยายปรับปรุงถนน
ค่ะนะทางกรมทางหลวงเนี่ยจะขยายปรับปรุงถนน
ขยายช่องจราจรให้เป็นหกถึงสิบเอ็ดช่องจราจร
ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรซึ่งมันต้องผ่านตรงนี้นะครับ
แล้วช่วงขยายถนนเนี่ยแน่นอนว่าต้องกินพื้นที่ตรงศาล
อืมสารเจ้าพ่อแขกตรงเนี้ยจะต้องเป็นถนนด้วยค่ะที่จะขยาย
ระยะเวลาในการดำเนินการตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสอง ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สอง
แต่วันนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า
เจ้าหน้าที่คนทำงานที่มาทำทางเนี่ยมาขยายถนนเนี่ยเขาก็ไม่กล้ารื้อสารออก
ใช่เพราะว่าณตอนนี้ก็ยังไม่รื้อนะคะยังแบบอ้อมกันอยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าปกติเวลาสร้างถนนหลายหลายพื้นที่ก็จะมีนะคะ
ก็จะเจอสร้างถนนแล้วเจอสารอะไรแบบเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะรู้ค่ะ
เขาจะมีวิธีการทำพิธีของเขานะ เขาก็กำลังรออยู่
เขารอทำพิธีอยู่ เห็นเมื่อสักครู่ไหมฮะ
ขนาดขุดดินยังยังไม่ให้ไปกระทบพื้นที่ตรงศาลอะ
เอาไว้อ้อมไปก่อนค่ะ อ้อมไม่เป็นทางเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปยังจุดก่อสร้างถนนตรงนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบอกว่า
ที่ตอนนี้ยังไม่ลื้อถอนสารออกเนี่ยเพราะว่ากำลังรอทำพิธีย้ายศาล
ส่วนมากเวลาไปสร้างถนนแล้วมีสารตั้งอยู่ทีมก่อสร้าง
ต้องทำพิธีย้ายศาลอยู่แล้วเพื่อความสบายใจของชาวบ้านและทีมก่อสร้างเองด้วย ค่ะ
ภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะฮะคือต้องเว้นเอาไว้ก่อน
แบ็คโฮลมาปรับขยายผิวถนนทำจุดแนวเขตต่างทำเสาไฟฟ้าต่าง
ก็เว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะก็เหมือนกับเป็นสารยื่นขวางช่องทางออกมา
ตั้งตรงานสูงอยู่สูงกว่าพื้นถนนสามเมตรอะ
คนขับรถผ่านไปผ่านมาเกือบทุกคันก็บีบแร่เหมือนเดิมนะครับ
เพื่อเคารพสารเจ้าพ่อแขกตามแรงศรัทธา
แล้วก็เลยมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ไม่กล้าย้าย เขารอทำพิธีอยู่
นายมีศักดิ์สวัสดิ์ภูมิอายุห้าสิบเก้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่ภูตาหลวงนะครับ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าเมื่อสี่สิบแปดปีก่อน
นายมีศักดิ์ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ไปยืนดูการยิงเป้าในแขกนะคุณเขียนมาสอน
จำภาพได้แม่นยำเลยว่าตอนนั้นนะเพชรฆาตยิงปืนใส่ชุดแรกนะ

ชรฆาตยิงปืนใส่ชุดแรกในแขกยังตั้งคออยู่ตรงไม่ล้มลงไป
ต้องยิงชุดที่สองถึงจะล้มลงส่วนหลักประหารเป็นลักษณะแบบขึงพืช
ขึงด้วยผ้าสีขาวมีจุดวงกลมทำเป็นจุดสังหาร

โอ้เต็มถนนอะปิดถนนข้างหนึ่ง สมัยก่อนนะที่ ศาล
แล้วที่มาของสารที่ตั้งนั้นมันเป็นยังไงครับ
ใครอยู่แถวนั้นส่งข้อความมาคุยกับเราก็ได้นะครับ

ทางชาวบ้านบอกว่าปัจจุบันก็มีน้อยแล้วนะ

แต่หากคนที่อยู่มาก่อนแล้วก็รู้ที่มาที่ไปของศาลเนี่ย
เขาจะรู้กันว่าอันนี้คือแดนประหาร
และเป็นที่มาว่าทำไมรถที่ขับผ่านทุกคันถึงต้องบีบแตรให้
ถ้าคนก่อนๆเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้เป็นศาล ของ เขาเรียกแขกนะศาลเขาแขกเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะบีบแก ยิ่งรถบัสเนี่ย กรุงเทพระยองนี่มานี่ต้องต้องรู้เลยว่าบีบแกประมาณประมาณ ตีสามตีสี่เนี่ยถ้าผ่านตรงนี้
คนที่ผ่านแถวนี้ก็จะรู้เลยบอก
ตีสามตีสี่บางคนบอกเห็นคนมาโบกรถ
ใช่แต่คนไปขอโชคขอลาบก็มีก็เยอะนะ
คือบางคนก็เรียกว่าสารเจ้าพ่อเขาโค้งนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็ คือถ้าจะลื้อออกก็อยากให้ทำให้ถูกต้องตามพิธีอะนะ

ประวัติของการตั้งสารเจ้าพ่อแขกนะครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นายสมศักดิ
ก่อคดีใช้ปืนฆ่าชิงทรัพย์ทหารอากาศชาวอเมริกันประจำสนามบินอุตภัวในพื้นที่หมู่สี่ตำบลพลูตาหลวง
วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่จอมพลถนอมกิติขจรหัวหน้าคณะปฏิวัติในขณะนั้นมีคำสั่ง
ตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่สิบเอ็ดให้ผู้บัญชาการสถานีทหารเรือสัตหีบ
เป็นประธานทำการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าบริเวณเชิงเขาตะแบก
ด้วยเพชรฆาตสารวัตรทหารเรือห้านายระดมยิงกระสุนเข้าร่างรวมยี่สิบห้านัด
แขกสิ้นใจลงในเวลาสิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีนับเป็นการประหารด้วยการยิงเป้า
ท่ามกลางสายตาประชาชนจำนวนมาก แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เลยตั้งศาลเอาไว้ให้ ค่ะ